วันนี้หลายพื้นที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของประเทศไทย
เพราะโดนเยอะเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะคือหลายพื้นที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
จากเหตุแผ่นดินไหวคือจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศลาว
แต่ว่ามันรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในหลายพื้นที่
กรุงเทพมหานครนี่เป็นภาพนะคะที่เขาถ่ายแล้วก็ลงในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างไร
บางคนบอกโคมไฟสั่นบางคนบอกตู้สั่นชั้นสั่นโต๊ะสั่น
อะไรก็ว่ากันไปคือมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่เกี่ยวกับบ้านเรา
เพราะฉะนั้นพูดคุยกันเข้ามาคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรบ้างค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยดิฉันอ่านข่าวคุณสืบสกุลนะคะตั้งแต่ตอนเช้าสักประมาณหกโมงเศษ
คุณเชื่อไหมว่ากล้องเนี่ยที่ช่างภาพจับอยู่เนี่ยนะคะสายเห็นชัดเจนเลยนะ

ไม่คือตอนแรกเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเวียนหัวนึกว่าเอ๊ะนอนน้อยหรือเปล่า
สักพักหนึ่งคุณสืบสกุลถามว่ารู้สึกเหมือนกันไหมว่ากล้องสาย
ฉันไม่ได้สังเกตทีนี้ก็เลยพยายามเช็คข้อมูล

ทีนี้พยายามหาข้อมูลเพราะครั้งที่รุนแรงมากที่สุด
ก็คือหกโมงกว่าตามที่เราสังเกตอาการได้
สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้
ตึกสูงในกรุงเทพมหานครหลายจุด
ไม่ว่าจะเป็นชิดลมศรีลมสาธรณ์แล้วก็หลายพื้นที่เลยนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น
ชาวเน็ตส่งต่อข้อมูลแชร์ต่อข้อมูล

อย่างที่คุณบอกไปว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทย
เพราะถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะเพราะว่าใกล้จุดศูนย์กลางที่สุด

ข้อมูลสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่
ครั้งแต่ครั้งที่รู้สึกสั่นไหวมากที่สุด
และชาวกรุงเทพรับรู้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครั้งครั้งแรกคือสักประมาณตีสี่สามนาที
ความลึกลงไปจากแผ่นดินก็คือ ห้า กิโลเมตร
สามารถวัดแรงสรรสะเทือนได้ ห้าจุดเก้า แมกนิจูด
และอีกครั้งหนึ่งคือเวลาหกนาฬิกาห้าสิบนาที
ลึกลงไปจากชั้นใต้ดินประมาณสามกิโลเมตร
วัดแรงสรรสะเทือนได้ หกจุดสี่ แมกนิจูด
อย่างน้อยนักข่าวของเรานับได้สักประมาณหกครั้งนะคะ
ทีนี้จุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้
อย่างที่บอกไปคืออยู่ที่สปลาว
ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านน้ำช้าง
ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน
ห่างไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตร
สาเหตุเนี่ยมาจากแขนงของรอยเลื่อนแม่น้ำแดง
ที่มีพลังของสปลาวเลื่อนตัวในลักษณะแนวราบ
จมตัวเล็กน้อยในลักษณะคือลึกใต้ดินสักประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร
ขนาดกับรอยเลื่อนปัวของไทย
เมื่อมีการขยับตัวในลักษณะนี้ระดับตื้น
จึงทำให้เกิดการไหวตัวแผ่นดินไหวค่อนข้างรุนแรง
และสามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว
จนสร้างความเสียหายแล้วก็หลายคนก็สามารถรับรู้ได้
แรงสั่นสะเทือนของเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้
ทำให้ประชาชนในหลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ผลกระทบที่เห็นชัดเจนเลยคือเนี่ยคุณผู้ชม
บ้านเนี่ยแตกร้าว ผนังฝ้าเพดานพังเสียหาย
กรุงเทพมหานครปริมณฑลเอง
ก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้คุณดูนะ
เห็นไหมนี่นี่กรุงเทพนะอันนี้คือภาพที่ชิดลมนะครับ
ภาพนี้เนี่ยชาวเน็ตชาวทวิตเตอร์เนี่ยแชร์ตั้งแต่สักประมาณ
โมงห้าสิบนาทีเห็นจะได้ค่ะเป็นภาพตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ
ภาพนี้คือชิดลมแล้วอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ศรีลม
ศรีลมน่าจะเป็นชั้นสิบเจ็ดของอาคาร
อันนี้เป็นภาพของตึกบนอาคารสาธรณ์นะคะย่านสาธรณ์ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยแกว่งสั่นไหวแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้าหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ
ศรีลมสุขุมวิทย์สาธรณ์วิภาวดีลาดพร้าวบางนา

ส่วนนี้เป็นภาพเมื่อเช้าเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ที่ศรีลมนะคะ
กรุงเทพเนี่ยสามารถรับรู้แรงสั่นไหวได้เนื่องจากว่าใต้ดินเนี่ยใต้ดินของกรุงเทพเป็นดินเหนียว
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอ่อนไหวง่ายเหมือนโยนก้อนหินลงในน้ำก็จะเกิดแรงกระเพื่อมเป็นวงคุณนึกออกไหม
แล้วก็ทำให้รับรู้ถึงแรงสรรสะเทือนได้ง่ายกว่าพื้นที่อื่นสักประมาณ สองถึงสาม เท่าตัว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมเนี่ยน่ารักมากเลยแต่ละพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะเหนือกับอีสาน
แล้วก็กรุงเทพมหานครคอยรายงานข่าวให้เราผ่านทางไลน์นะคะ
เราก็สามารถอ่านไลน์ไปด้วยแล้วก็รายงานข่าวสารให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบด้วย
และตอนนี้เราก็ยังต้องการข้อมูลจากคุณผู้ชมอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ที่เราอ่านไปรายงานไปอาจจะยังไม่ครอบคลุม
อาจจะยังมีคุณผู้ชมบางท่านที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
อยากรายงานเข้ามาไลน์หน้าจอยังได้อยู่นะคะ
เอาดูกันต่อเนื่องนะคะสำหรับเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
มากที่สุดบริเวณชายแดนประเทศไทยกับลาว

แต่ว่าห่างจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน

พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
จุดนี้คือบ้านน้ำช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ

พอเกิดเหตุการณ์เขาก็ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ยนะคะ

เป็นพื้นที่ของโรงเรียนต่อชดหนึ่งร้อยปี

พบว่าหลังคาและฝ้าเพดานบางส่วนมันหลุดพังลงมาเลย
ด้านหน้าอาคารเรียนแตกร้าว
บ้านพักครูมีรอยร้าวไปสองหลัง
และอาคารสุขศาลาพระราชทานอยู่ระหว่างการตรวจสอบโครงสร้างอาคาร

ส่วนพื้นที่อื่นตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการสำรวจอีกครั้ง

เพราะว่าบางจุดต้องยอมรับนะการสร้างอาคาร
ไม่ได้มีการรองรับเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวเข้ามา
หลังจากเกิดเหตุก็จะต้องตรวจสอบนะคะ ค่ะ
ส่วนจุดนี้อยู่ที่พิษนุโลกนะคะ
ซึ่งจะเห็นได้จากน้ำเนี่ยมันกระเพื่อมเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะ
เป็นร้านผัดไทยตรงฟางเนี่ยนะคะ
เอาพามาดูอีกหนึ่งจุดภาคอีสาน
ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันค่ะ
ที่นครราชศรีมานะคะ
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาเจ้าหน้าที่ค่ะ
เขาวิ่งหนีออกมาจากอาคารแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งตึกนี้สูงสิบห้าชั้นที่เขาวิ่งหนีออกมา
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุตึกมันสั่น

มันสั่นต่อเนื่องเขากลัวว่ามันจะถล่มลงมา
เขาก็เลยต้องรีบวิ่งออกมาแบบนี้ค่ะ
นายภัยบูลพฤกพนาเวศได้ใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปเหตุการณ์แล้วก็เล่าว่า
หลายคนตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน
นอกจากนี้ค่ะนอกจากที่ ราชภัฏ นครราชสีมาแล้ว นี่ตกใจใช่ไหม
หลายพื้นที่นะคะรับรู้แรงสั่นสะเทือน

อีกหนึ่งจุดสถาบันการศึกษาค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุระนารี
รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน
รวมถึงอาคารสูงหลายแห่งในพื้นที่เมืองโคราชค่ะ
ย้อนกลับมาดูที่กรุงเทพมหานครกันหน่อย
เพราะว่าที่กรุงเทพมหานครมีตึกสูงเยอะเนาะ
แล้วก็จะมีการสังเกตเห็นเกี่ยวกับการรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เยอะ
นี่เป็นอีกหนึ่งภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ทีมข่าวรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะ
ชื่อบัญชีหรือว่าแอคเคาน์มัสซิโก
เผยแพร่ภาพโคมไฟสั่นไหว
จากที่คุณผู้ชมเห็นเป็นช่วงเวลาเจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีค่ะ
คนที่โพสต์เขาบอกว่าแถวสุขุมวิทย์
รู้สึกว่าแผ่นดินไหวบ้าง ที่คอนโดโคมไฟแกว่งเลยจ้า ติดแฮชแท็กด้วยแผ่นดินไหวที่เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ดูสุขุมวิทกันหน่อยค่ะ ค่ะ
สาธรณ์ก็รับรู้ได้ชิดลมก็รับรู้ได้
จตุจักรแจ้งวัฒนะมาหมดนะคะ
มีคลิปจากเหตุแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่อยู่ในอาคารสูง
บอกว่ารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนมากกว่าหนึ่งครั้ง
คือเริ่มช่วงแรกตั้งแต่หกโมงเช้า
บางคนที่อยู่ในอาคารนอกจากจะเห็นโคมไฟสั่นไหวแล้ว
บางคนมีอาการเวียนหัวคุณก็เวียนหัวใช่ไหมครับ

ส่วนหลายคนบอกว่าไม่เคยเจอลักษณะเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
หลายคนติดตลกบอกว่านึกว่าผีอำ
เพราะว่านั่งอยู่ดีเนี่ยนะคะมันก็เวียนหัวแล้วเนี่ย
เขาก็บอกเอ๊ะเนี่ยผีมาทำหรือเปล่า

มันเป็นตึกสูงมันไหวแบบนี้ค่ะ

เขาก็ถ่ายภาพแล้วก็แชร์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ

ในกรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ไปดูที่จุดกำเนิดของเหตุแผ่นดินไหวที่ลาวค่ะ

และโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรี
นายจรรย์คำเงินรองโฆษก
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผยืนยันว่า
แผ่นดินไหวสองครั้งในสปปลาวช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตรวจสอบสภาพความมั่นคงของเขื่อนต่าง
รวมทั้งโรงไฟฟ้าแล้วก็โครงข่ายระบบส่งของกฟผแล้ว

มีสภาพความมั่นคงปกติเชื่อมั่นได้เชื่อใจได้
เขื่อนในไทยไม่แตกนะคะ
ด้านบริษัทราชกรุ๊ปผู้ถือหุ้นโรงไฟฟ้าหงสา
แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
หลังจากหยุดเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าชั่วคราว
เป็นการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น
ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือความเสียหายรวมถึงโครงสร้างหลัก
ไม่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
นี่คือโรงไฟฟ้าที่ลาวไม่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ
ผู้ถือหุ้นโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรี
โรงไฟฟ้าพลังน้ำหรือน้ำงึมสอง
ยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
และยังคงจ่ายไฟฟ้าให้กับกรฟภ.
และรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวได้ตามปกติ
นี่คือคำยืนยันเกี่ยวกับสิ่งที่หลายคน
เวลาเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมาก็มีความกังวลนะคะ

ตรวจสอบแล้วเขื่อนที่ไทยไม่แตก
ลาวตรวจสอบแล้วเขื่อนที่ลาวไม่แตกเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้าเราตามให้ต่อเนื่องนะคะ